สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องชิมช็อปใช้มีมุมที่จะต้องตามแก้
มีมุมที่จะต้อง บอกให้รู้กันว่ามันมีการ ทำอะไรหลายอย่างที่ผิดปกติ
ฉะนั้นฝ่ายภาครัฐลองดูหน่อย อย่างเช่นข้อมูลจากคุณสมชายสาโรวาท
คุณสมชายนี่เขาเป็นอดีตนายกสมาคมผู้ค้าปลีกไทย
เขาได้ตระเวนดูร้านที่เข้าร่วมโครงการหลายแห่ง
แล้วไปเปรียบเทียบกับสินค้าที่ไม่ได้ร่วมโครงการ
แล้วเขาก็พบข้อมูลอย่างนี้ครับ
ข้อมูลที่เขาส่งมาให้ในในโลกออนไลน์ที่มาถึงผมด้วยเนี่ย
บอกว่าสิ่งหนึ่งที่สังเกตดูพบว่ามีร้านค้าในโครงการบางร้าน
มีการตั้งราคาสินค้าสูง
กว่าปกติ หรือที่เคยลดราคาแต่ก็ปรับขึ้นมาเป็นราคาเติมราคาเต็ม
เนื่องจากผู้ซื้อมีเป๋าตังค์แย่งกันช็อป
ไม่ได้สนใจในเรื่องราคาสักเท่าไหร่
เนื่องจากสินค้าได้ของฟรีอยู่แล้ว
แล้วเขายกตัวอย่าง ก็เอามาขึ้นให้ดูในจอ
สินค้าแบบเดียวกันเลยครับ
ด้านซ้ายมือนั่น คือ
เข้าร่วมโครงการ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
แล้วที่ไม่ร่วมโครงการ
เดี๋ยวนะ ขอขอดูนิดหนึ่งครับอธิบายนิดหนึ่งก็คือว่า
ร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ไม่เข้าร่วมนะไม่เข้าร่วมเนี่ยขายอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
แต่ร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยขายตั้งหกร้อยยี่สิบห้าบาท
ซ้ายมือไม่ร่วมโครงการขายห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ขวามือ ร่วมโครงการขายหกร้อยยี่สิบห้า
คนซื้อไม่ได้ดูหรอกครับว่า
ที่ไม่ร่วมโครงการนั่นราคาเท่าไหร่

แต่เมื่อได้เงินมาฟรี
ถึงแม้จะเป็นหกร้อยยี่สิบห้า

ร้านค้าสิครับได้ประโยชน์
เพราะว่าคุณไปขึ้นราคาสินค้า เกินกว่าความเป็นจริงไปเท่าไหร่ล่ะสี่สิบแปดบาท
ก็ถือว่าถ้าปล่อยให้ร้านค้าส้มหล่นอย่างนี้ ก็ไม่น่าจะถูกต้อง
ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องไปดูนี่เป็นการยกตัวอย่างมา มาให้ดูเป็นบางรายการ
และเชื่อว่าอีกหลายรายการก็มีในลักษณะอย่างนี้
คือลักษณะอย่างนี้เนี่ยทำกันง่ายๆเหมือนกับที่ ห้าง สรรพสินค้าทั้งหลายชอบนิยมทำกันก็คือว่า
โฆษณาว่า ลด แลกแจกแถม มิดไนท์ อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วบางทีก็ลงโฆษณาลดตั้งห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วพอคนไปดู ไหนล่ะสินค้าตัวไหนบ้างลดเจ็ดสิบ

อ้าวลดห้าสิบก็ หมดไปแล้วเหมือนกัน ก็จะเหลือที่ลดน้อยๆและราคาปกติ
คนที่เข้าไปในห้างแล้ว เรียกว่าผีถึงป่าช้าแล้วนี่เข้าไปในห้างแล้ว ถึงแม้ไม่ได้ซื้อของที่ลด เจ็ดสิบ
แต่ก็ต้องซื้อนั่นซื้อนี่ไปกินโน่นกินนี่

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดเนี่ยมาเป็นตัวล่อ
เรื่องนี้ทำกันมานานแล้วครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หรือสคบ.
ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็มาเกิดกับโครงการชิมช็อปท้าย
คำถามก็คือว่ากลไกของรัฐ จะไปคอยตรวจตราดูไหมครับ

ส้มหล่นไปกับร้านค้าอย่างที่ว่าคือไปขยับราคา
คนซื้อก็ไหนก็ได้เงินมาจากรัฐฟรีอยู่แล้ว
ไม่ได้เกี่ยงหรอกราคาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
อันนี้ก็อยากให้ อยากให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ผมขอต่อยอดต่อเติมเรื่องที่ได้
ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานหน่อยครับ

ติขาดเลือด ที่นำข้อมูลมาบอกกล่าวเมื่อวาน
เป็นข้อมูลที่เอามาจากคุณหมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

คือผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาติไทย
ที่ท่านบอกว่าณขนาดนี้
เลือดที่สภากาชาติได้รับน้อยลงไปมาก

ต้องการใช้เลือดวันละ สองพันหกร้อย ถึง สามพัน ยูนิต
แต่ทุกวันนี้บริจาคกัน
หายไปเยอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งว่าเป็นผลให้โรงพยาบาลหลายแห่ง

ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง

ขอแชร์ ช่วงเวลาช่วงนี้
ชวนเชิญเชิญชวนกันหน่อยว่า

คุณสัญชัยจงวิสานซึ่ง

ถ้าจะต้องการบริจาคเนี่ย

ไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนเลย

รับบริจาคไปยังหน่วยงาน

ถ้าท่านจะเดินทางมาบริจาค

ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
ถนนอังรีลุนังก็โทรศัพท์

ก็ให้ติดต่อสอบถามข้อมูล
ได้ที่จัดหาได้ที่งานจัดหา

ผมบอก ห้าหก โรงพยาบาล

เช่น ตามห้างนี่

เที่ยงถึงหกโมงเย็นเหมือนกัน

อันนี้บอกไปแล้วเมื่อวานนี้

ต้องการทุกกรุ๊ปครับ
ต้องการทุกกลุ่มเลือด
ทีนี้แฟนจากต่างจังหวัด

ตอบว่าตามจังหวัดนั้นเนี่ย

ไปที่ภาคบริการโลหิต

ใครใครก็รู้เอาแง่เลย

ผมว่านี่เป็นภาวะที่

เมื่อวานนี้ก็มีหลายท่านที่

ไปบริจาคโลหิต

ชักชวนกันไปบริจาคโลหิต

เพราะว่าขนาดนี้มันถึงขั้นที่

ถ้าญาติพี่น้องเราป่วยอยู่

วันนี้ก็ขอขอสละพื้นที่
ในช่วงหลังนี้บอกกล่าวอีกทีครับว่า

ขาดเลือดอยู่ในภาวะวิกฤต

ขาดเลือดถึงในภาวะที่ว่า

เคสที่ต้องเลื่อน
การผ่าตัดเพื่อรอเลือดครับ

เรื่องของชิมช็อปใช้เฟสสอง

เรื่องของการขึ้นราคาในการฉวยโอกาส
แล้วก็เรื่องของการลดราคาเป็นโปรโมชั่น

ชิมช็อปใช้เฟสสองคนไปลงทะเบียนครบ ห้าแสน คนในช่วงเช้า
ตั้งแต่เวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีครบแล้ว

ช่วงเย็นหลังเคารพทงชาตินะคะ
ก็ลงกันได้อีกรอบหนึ่งนะคะห้าแสนคนเหมือนเดิมนะคะ
แต่ละวันก็ยอดหนึ่งล้านคนเหมือนเดิมค่ะ